เที่ยงครึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันนะครับ
อาจจะยี้นิดแต่ว่าอย่าเพิ่งอีจนปิดตาแล้วก็เปลี่ยนช่องนะ
เพราะว่าต้องดูเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวในช่วงต้นฤดูฝนแบบนี้
ใครไปเที่ยวแหล่งน้ำทั้งน้ำตกทั้งแม่น้ำต้องระวัง
เพราะเดี๋ยวจะเจอเจ้าปลิงมันเกาะตามผิวหนังต้องดึง ออกแบบในคลิปนี้นะครับ อืมค่ะ

ขึ้นเลย ลูกหนู

ไปเล่นน้ำที่อื่นเหรอ ดูดิ เต็มตัวเลยอะ
โอ้โหเต็มตัวเต็มแขนพี่เขาจริงนะฮะ
มันเหมือนฝังมันเหมือนช้อนชัยเข้าไปในตัวเลยนะ

พี่เขาดึงออกมาได้ประมาณยี่สิบตัว
โอ้โห คุณยี่สิบตัวไม่ใช่น้อยนะเยอะจริงนะฮะ
ทีมข่าวของเราก็เห็นแล้วน่าสนใจ

พี่เขาก็เลยอธิบายในสายโทรศัพท์นะ

พี่เขาชื่อพี่มานิดกลั่นความดีนะครับ
พี่มณิษฐ์เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

ตัวพี่เขาเองพาครอบครัวไปเที่ยวที่แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี

แม่ก็จะลงเล่นน้ำคลายร้อนกันในลำทานนะครับ

คุณลูกยังเล็กอยู่เลยนะก็ลงเล่นน้ำ
พี่มานิดลงไปแช่ตัวอยู่ในแอ่งน้ำที่น้ำค่อนข้างนิ่ง
ส่วนลูกไปเล่นตรงที่ทานน้ำไหล
พี่มานิดแช่น้ำอยู่ประมาณยี่สิบนาที

มันเกาะตามแขนและมือเลย
พี่เขาบอกเอาไงกับมันดีวะ

ก็เลยค่อยดึงปลิงออกมา
แล้วก็เรียกลูกขึ้นจากน้ำเลย
บอกว่าโชคดีนะที่ลูกไม่มีปริงเกาะ
เพราะคาดว่าจะเล่นในบริเวณที่น้ำไหล

พี่มานิดบอกด้วยว่าหลังจากนำปริงออกจากตัวไปแล้ว
ก็ไปอาบน้ำฟอกสบู่ถูร่างกายอย่างละเอียดเลยนะ

ตัวหลังที่เจอพบว่าตัวใหญ่กว่าตอนแรกอีก
เพราะมันคงดูดเลือดผมไปพอสมควร
จนอิ่มแป้นะฮะตอนนั้นก็ดึงออกง่ายหน่อยนะครับ
เพราะว่าพอดึงปุ๊บนะแหม่ตัวมันหลุดออกมาทันทีเลยนะฮะ
คุณบางตัวที่ดึงออกนะโอ้โหมันกัดผมน่ะแน่นเลย

เนี่ยก็ดูดิตอนพี่เขาดึงเห็นชัดเลยว่ามันแน่นจริง
ใช่ตัวมันขาดนะฮะแต่ปากของมันยังกัดอยู่ที่ผิวหนังของผมเลยนะฮะ
แต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรนะคุณนะ
ทีนี้นะฮะก็เลยอยากจะเอาคลิปเหล่านี้
มาเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้นักท่องเที่ยวได้ดูกันนะฮะ
ทีมข่าวของเราถามอาจารย์ออสวีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แม่กริ้งกร้างหาอาจารย์ออสตลอดนะฮะ
อาจารย์ออสให้สัมภาษณ์บอกว่าปริงเหล่านี้คือปริงเข็มฮะ
ปริงเข็มมันเป็นตัวอ่อนของปริงควายคุณ

พบในแหล่งน้ำนิ่งโดยเฉพาะในช่วงเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ
แล้วก็นอกจากดูดเลือดแล้วนะมันยังสามารถช้อนชัยเข้าไปในร่างกายของคนเรา
มันชอบช้อนเข้าไปทางไหนบ้างเอาฟังอาจารย์อธิบายให้หน่อยฮะ
ปิงเข็มที่เป็นตัวอ่อนเนี่ย จะมีความสามารถในการชอนชัยเข้าไปด้วยนะครับหรือเข้าไปในร่างกายทางทวารหนัก ที่มีรูทางปากทางหูทางจมูกอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ
ตัวปิงเข็มเองไม่ได้ถือว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นที่พักอาศัยของมันหรือว่าเป็นโฮสต์นะครับ
มันไม่สามารถที่จะวางไข่ในตัวเราได้ เช่นมันเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะวางไข่ออกลูกหลานอยู่ในตัวเราเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ
แต่ถ้ามันเข้าไปแล้วมันสามารถดูดเลือดเราได้ กัดกินอวัยวะข้างในได้ ลักษณะอย่างนี้ต้องพบแพทย์นะครับ ต้องผ่าตัดออก อ่า
อาจารย์ออสบอกมันเข้าได้ทุกรูคุณนะไม่ว่าจะเป็นทวารหนักช่องคลอดท่อปัสสาวะอันนี้อาจจะเสียวๆหน่อยนะคุณผู้ชายนะ
ท่อปัสสาวะมันก็สามารถเข้าได้ดังนั้นคุณผู้ชายคุณผู้หญิงลงเล่นน้ำนะใส่กางเกงนงเกงในไว้หน่อย
บางคนอาจจะแบบอะไรนะเขาเอาผ้าขาวม้าเลยลงเล่นน้ำเลย ไม่ได้เดี๋ยวมันเข้าไปในนั้นได้นะครับมันอาจจะเข้าตาเข้าจมูกเข้าปากด้วยก็ได้นะฮะอาอืม
แล้วปริงพวกนี้มันปล่อยสารที่ทำให้เลือดไม่แข็งตัว คุณถ้าโดนปริงกัดนะเลือดไหล คุณจะเห็นเวลาดึงปริงออกมาเลือดไหลพรากเลยนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปช่วงต้นฤดูฝนแบบนี้ปลิงเนี่ยมันระบาดโดยเฉพาะไอ้ปลิงเข็มนะตัวอ่อนของปลิงควายทั้งในน้ำนิ่งในแม่น้ำในน้ำตกมันอยู่ได้หมดนะฮะ
คุณสืบสกุลอ่านไปดิฉันก็ไปส่องคอมเมนต์ดู โหเยอะมากเรื่องปลิง หลายคนบอกเคยเจอบางคนบอกเนี่ยระวังมันจะเข้าหูเข้าจมูกเอานะ เนี่ยหลายคนก็บอกว่า ให้ระวังบางคนบอกเคยเจอหูกว่าจะดึงมันออกมันแน่นจริงๆ โอ้ ค่ะ ระวัง ครับ อืมใช่ ๆ ๆครับเออ คือทุ กรูอะมันเข้าได้หมดนะครับ ระวังไว้ด้วยนะครับ